หมอปลาบุกสำนักแม่หมอหลอกขายสบู่ถูแล้วรวย
ดูทรงแล้วมันน่าจะเป็นสบู่เหลวนะดอม

สบู่ถูแล้วรวยเออสบู่เหลว

แต่หลอกนี่ไม่งั้นหมอปลาไม่ไปหรอก
หมอปลาเจอคนไม่ดีเลยถึงไป
คุณผู้หญิงที่ตกเป็นเหยื่อเนี่ยนะคะ
บอกว่ารู้จักกับเพื่อนคนหนึ่ง
แล้วก็เพื่อนบอกว่าเนี่ยแม่หมอคนหนึ่งนะ

แม่นมากก็เลยทักไปผ่านเฟซบุ๊ก
ไปดูดวงลักษณะคือเป็นการเปิดไพ่ยิปซีอะค่ะ ครับ

แม่นมากแม่นทุกเรื่องเลย

หลังจากนั้นค่ะแม่หมอคนนี้บอกว่า
เออดวงค้าขายขึ้นนะเออค้าขายสิ
ทีนี้เจ้าตัวเนี่ยคนที่เป็นเหยื่อก็คิดว่าฉันจะขายอะไรดี
หมอบอกเลยขายสบู่ฉันสิขายครีมกันแดดฉันสิ

อันนี้เป็นโปรโมชั่นสำหรับการดูหมอด้วยหรือเปล่า
ฉันผลิตเองคือให้เหยื่อไปรับไปขายต่อ
สบู่ถูและรวยครีมกันแดดเมตตามหานิยม
โอ้โห น้องก็เอาสิคะล็อตแรกเอาก็เลย
สบู่สี่แสนบาท
รับสบู่จากแม่หมอไปขาย
ล็อตแรกสี่แสนบาทขายได้ไหม
ขายไม่ได้สักขวดหนึ่ง เอ้า

ไม่เป็นไรล็อตสองลองใหม่ค่ะ
ครีมกันแดดสักประมาณสามแสนบาท

แต่พอขายแล้วขายไม่ได้ขายไม่ดีอะค่ะ
ก็เลยติดต่อกลับไปที่แม่หมอคนนี้

ก็ติดต่อไปที่อาจารย์ทีคนนี้แหละค่ะ

เดี๋ยวก่อนนะล็อตแรกสี่แสนยังขายไม่ค่อยได้เลย

ล็อตสองอีกสามแสนก็ยังขายไม่ได้

ก็เลยมีพิธีบวงสวงกันเกิดขึ้นค่ะ
รู้ไหมคะทำบุญเสริมดวงกับพิธีบวงสวงเนี่ยเสียเงินเท่าไหร่

พิธีบวงสวงนะคะคุณผู้ชมเสียอีกสองแสนบาท
ลองบวกเลขในใจนี่หน้าจอกราฟิกขึ้นให้แบบนี้ค่ะ
สบู่ถูแล้วรวยสี่แสนบาทครีมแม่ตามหานิยมล็อตที่สอง สามแสนบาท
โอ้โหทีนี้คนที่ตกเป็นเหยื่อก็คือคุณพัชรีรัฐอภิเดชเจริญพักดี
อายุห้าสิบสามปีนะคะสุดท้ายต้องร้องหมอปลาบอกมาช่วยหน่อยเถอะ
รู้ว่าตัวเองโดนหลอก ตรงไหนรู้ไหมคะเพราะเมื่อขายไม่ได้แล้วครับ
ของอยู่ในมือเต็มเลยทำไงอะติดต่อคืนขอคืนได้ไหมอาจารย์เท
แม่หมอคนนั้นหายเข้ากลีบเมฆเลยค่ะติดต่อไม่ได้
เจ้าตัวก็คือคุณพัชรีรัฐมารู้ตัวว่าโดนหลอก
ก็เลยร้องไปทางหมอปลาฟังเสียงเจ้าตัวหน่อยค่ะ
น้องร้อยล้านสรุปได้สักร้อยล้านบ้างไหม ได้สักล้าน
ไม่ได้ค่ะในส่วนตัวไม่ได้นะคะ อาบไปแช่ไปวิธีใช้
ใช่ค่ะต้องต้อง สวด มนต์ท่อง คาถา ไหมวิธีการ ใช้ เขาเขาบอกว่ายังไงต้องใช้ยัง ไงบ้างต้อง สวดก่อนไหมคะ
ก็เนี่ยค่ะมีข้างหลังเนี่ยค่ะก็คือเขาก็จะดูดวงอะ
ดวงคุณต้องใช้เก้าขวดสิบสองขวดอย่างนี้
แล้วก็เท ติดต่อกันติดต่อกัน
แล้วแต่ลูกดวงคนไหนก็คือเทไป
แล้วก็เราก็ไปลงไปอาบอะไรอย่างนี้
คุณผู้ชมอาจารย์เทคนนี้แม่หมอคนนี้
อกจากจะหลอกคุณพัชรีรัฐให้เป็นตัวแทนจำหน่ายสบู่
ใครไปดูดวงกับแม่หมอคนนี้เปิดไพ่๒๔
ค่าดูดวงนะค่าครูเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
แล้วบอกว่าดวงคุณจะดีนะถ้าใช้สบู่ติดต่อกันเก้าขวด
ขวดยี่สิบเก้าขวด หลอก ขายสบู่ด้วย โอ้ โห
ผมรู้แล้วสบู่ถูแล้วรวยใช้แล้วรวยใครรวยเลย
แม่หมอ หมอเท เออนะคะแม่หมอทอทาทอทหารนี่แหละค่ะคุณผู้ชม
สุดท้ายแล้วหมอปลากับทนายภัยศาลแล้วก็ผู้เสียหายนะคะ
นัดสื่อมวลชนไปเจอที่บ้านของอาจารย์ทอทหารนี่แหละค่ะ
คุณผู้ชมในหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่ย่านสุคลทัศวรรค์นะฮะ
แต่ปรากฏว่าเงียบกริ๊บเลยนะคะ

ขับรถออกจากบ้านไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ
ต่อมาทนายภัยศาลก็ติดต่อไปที่ทนายความส่วนตัวของอาจารย์แม่หมอคนนี้
ก็บอกว่าแม่หมอคนนี้ไม่สบายใจที่จะพบแล้วก็เจรจา
โดยที่ไม่มีทนายความส่วนตัวอยู่
ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวนัดเจรจากันใหม่

หมอปลาพาผู้เสียหายคุณพัชรีรัตน์เนี่ย
เดินทางไปในท้องที่ที่เกิดเหตุก็คือสนโคคราม
ไปแจ้งความปรากฏว่าโอ้โห
อีกเรื่องหนึ่งค่ะ ไปโต้คารมกับผู้กำกับพันตำรวจเอกศรีสันเฟืองสังนะคะ ครับ
เป็นผู้กำกับสนโคคราม
หมอปลาของขึ้นหลังจากที่ไม่พอใจที่เจ้าหน้าที่พูดไม่ดีกับผู้เสียหาย
ทำให้ผู้เสียหายไม่กล้าแจ้งความ
ดูบรรยากาศช่วงนี้ค่ะตอนที่มีการปะทะคารมกันนะคะ
ก็ต้องดูพฤติกรรมของพวกคุณก่อนที่
เขาไม่ได้รู้กันกับไอ้คนขายหรอกตำรวจไม่เลวงั้นหรอกพี่
นี่มันก็ทำให้ประชาชนไม่กล้ามาแจ้งความ
พอมาแจ้งความก็เจอเจ้าหน้าที่พูดจาแบบนี้
แล้วผมกล้าพูดเลยว่าบางที่เนี่ยพอไม่มีสื่อเนี่ยก็ไม่ทำงานอะ
เขาขอให้ดูดูก่อนรายละเอียดมันเฉยนะครับ
อย่าไปอย่าไปเข้าใจผิดเราคุยกันสิ

อะไรก็ก็คุยแล้วพี่ก็คุยแล้วแต่พวกพี่เองอะ

ก็ยังวีนใส่นักข่าวทางโทรศัพท์ทุกคนก็ได้ยินกันหมด
ใจเย็นที่รักตำรวจไม่ได้ทุกคนนะคะ

ภาษีประชาชน เออ
เราเราช่วยคนเพราะเราไม่มีเงินเดือนด้วย
พอแล้วทีหลังก็ให้ผู้เสียหาย

แล้วเสร็จเสร็จแล้วก็แล้วเรา

หมอปลาแกใช้คำว่าวีนได้ไหม
วีนเลยค่ะผมนี่ไม่ได้รับเงินค่าจ้างจากภาษีประชาชน
แต่ตำรวจเนี่ยคุณรับเงินเดือนจากภาษีประชาชน

แต่ผมเห็นผมเห็นหลายกรณีนะ
ถ้าคนไหนไปหาหมอปลาแสดงว่าเขาจนทางแล้ว ใช่
เขาจนทางแล้วล่ะเขาถึงไปพึ่งหมอปลา
ไม่งั้นเขาไม่ไปพึ่งหมอปลาหรอก
จริงทางที่ถูกนะต้องพึ่งตำรวจถูกไหมคะ

ผู้พิทักษ์สันติราชแล้วเราคือเจ้านายของคุณ

ก็หวังนี่แหละหวังว่าพี่ตำรวจจะมาช่วย

แต่พอพี่ตำรวจอาจจะทำงานช้า

เป็นผู้กำกับการสนโคครามท่านก็ชี้แจงของท่านแบบนี้นะคะ

หมอปลาเอานางกวักแล้วก็ตุ๊กตาลูกเทพ

ที่ผู้เสียหายก็คือคุณพัชรีรัฐเนี่ย
เช่ามาจากอาจารย์เทหรืออาจารย์ททหารคนนี้เนี่ยนะคะ
อ้างว่าบูชาน้องรถเบนส์แล้ว

หมอปลาบอกโอ้โหหลอกทั้งเพ

หมอปลาฝากเตือนด้วยนะคะว่าไม่มีใครรวย

นี่นี่ตบด้วย โบกเลยค่ะ
โบกกระโหลกเลยนะคะพี่พี่น้ำฟ้าแฟนหมอปลานะคะ
บอกเลยตบหัวลูกเทพเลยนะคะบีบคอด้วย
เดี๋ยวมีจังหวะหนึ่งทุ่มกับพื้นเลยนะ
แล้วก็ด่าไปถึงแม่ของน้องรถเบ้นคนนี้ด้วยนะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมช่วยกันโบกแบบนี้
ส่วนทนายภัยศาลว่าไงนี่ก็ต้องดูเรื่องของข้อกฎหมายนะคะ
ทนายภัยศาลบอกว่าไอ้พฤติกรรมแบบนี้มันเข้าข่ายความผิด
พรบอาหารและยาฐานโฆษณาเกินจริงและอวดอ้างสรรพคุณเกินจริง
แล้วก็มีการไปตรวจสอบเลขที่ใบจดแจ้งแล้วนะคะ

ปรากฏว่าใบอนุญาตหมดอายุตั้งแต่มกราคมหกห้าค่ะต้นปีค่ะ
แล้วก็เพราะฉะนั้นแล้วก็จะมีการเข้าข่ายความผิดอีกหนึ่งเรื่องนะ
หนึ่งกระทงนะคะเข้าข่ายความผิดพรบขายตรงและตลาดตรง
รวมถึงความผิดข้อหาช่อโกงด้วยนะคะ
ก็ยังไงประชาชนเองก็ต้องมีภูมิต้านทานของการหลอกลวงด้วยนะครับ
อย่าไปให้รู้เขาหลอกครับเชื่อผมนะครับ
ดูข่าวเยอะด้วยนะคะ